เชื่อแหละว่าเซอร์ไพรส์ เดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะว่ามันเจอเจออะไรค่ะ ครับ
ผมก็ไม่บอก โอ้โหเบลอเลย โอ้โหตัวใหญ่มาก เซอร์ไพร ส์เป็นไงล่ะ โอ้โห จระเข้เหรอ?

จราเข้ละมั้ง ลิ้นแจกขนาดเนี้ย

กี่เมตรเนี่ย ครับ โอ้ยเกือบ อยากรู้ใช่ไหม

แล้วคนที่เห็นคือนักท่องเที่ยวต่างชาตินะ เขาไปเจอในบึงพระรามครับ อ่า
แล้วก็นอกจากมีตัวเงินตัวทองแล้วคือไม่ต่ำกว่าสิบตัวนะในนี้เนี่ย
โอ้โหแล้วอยู่มานานกว่าสิบปีแล้วด้วย โอ้โห แต่ คนไทยอาจจะคุ้นเคย เออหรือพวกเราก็คุ้นเคย ใช่ โอ้เห็นแบบ นี้นี่ใช่
เราเห็นตัวเงินตัวทองบ่อยฮะ เออชาวบ้านบอก ส่วนใหญ่แล้วนักท่องเที่ยวทั้งไทยทั้งต่างชาติเนี่ยเวลาเห็นปุ๊บรีบก็หยิบมือถือมาถ่ายเลยอ่านข่าวไง เออ
เป็นพี่น้ำแข็งก็คงหยิบมือถือมาถ่ายเหมือนกันแต่หากมาถ่ายผมเฉยเลยผมไม่ใช่ตัวเงินตัวทองพี่น้ำแข็งลิ้นผมไม่ได้สองแฉก
แต่คนก็กลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวจะไปไปทำร้ายมันหรือเปล่าไปอะไรงี้หรือเปล่านะ ปกติมันก็จะดำน้ำหนีครับเวลาเห็นคนแต่พอปลอดคนเมื่อไหร่ก็จะผุดขึ้นมาแบบนี้นี่ โผล่หัวขึ้นมา อืมอืม
นักท่องเที่ยวบางคนบอกด้วยว่าตอนแรกเห็นตัวเงินตัวทองตกใจมันดูเหมือนจระเข้ไง ตัวมันพอๆกันเลย อ่า
เจ้าหน้าที่เทศบาลยืนยันว่าเดี๋ยวจะดูแลแล้วก็อนุรักษ์ตัวเงินตัวทองไว้ในบึงแห่งนี้เพราะว่ามันสร้างสีสันให้กับนักท่องเที่ยว

พี่ตอนสมัยพี่อยู่ธรรมเนียบพี่คุยกับมันนะคือมัน
มันเคยบอกพี่บอกว่าพวกผมรักสงบนะคุณเบิร์ตถ้าพวกคุณพวกพี่ไม่
แต่ว่าแต่ทำไมพี่ถึงคุยกับมันรู้เรื่อง

เปล่าอ่านหนังสือมาเขาบอกเออมันไม่ยุ่งกับใคร